เรื่องราวสนุกสนานแค่นี้ ยังไม่พอนะยังมีอีกหนึ่งเรื่อง ค่ะ
โอ้โหเป็นเรื่องที่แปลกมากแล้วผมต้องบอกเลยนะ
ดิฉันไม่รู้เหรอ รู้จักสิ คุณรู้จักพี่เสกไหม
โดนจับอีกแล้ว ท้าด่าเลย เฮ้ย บ้าเขาจะมีคอนเสิร์ตใหญ่อยู่
นี่จริงจริงแล้วพลาดได้ไงบันเทิงไทยรัฐเอาไปดูไปดูทำไมถึงเป็นอย่างนั้น
นี่ครับ เนี่ยพี่เสก ไหนอะพี่เสกโลโซ
ไหน อ้าวก็บอกอยู่ว่านี่พี่เสกโดนจับคาด่านเลย
ไม่ใช่เสกโลโซ ใช่ครับใช่บอกเลยว่าใช่คนนี้แหละครับเสกโลโซจะใช่
เสกโลโซได้ยังไง เอาหลักฐานมาดูอย่างแรกบัตรประชาชน
ไหนเสกโลโซ อ่านชื่อเอา
นายเสกโลโซ ถูกไหม คุณเสกโลโซใช่ไหม
ถูกถูก ใช่นี่ไงพี่เสกโลโซ ชื่อจริงชื่อเสกนามสกุลโลโซ
ผมอ่านผิดตรงไหน ดูสิ
นี่พี่เสกโลโซตัวจริงเหรอเนี่ย นี่คุณมีทั้งวันเดือนปีเกิดชัดเจน
อยู่ที่ไหนอยู่ที่ตำบลทรายขาวอำเภอคลองท่อมจังหวัดกระบี
แรงตายก็ได้นะหวัดดีครับนะพี่บ่าวว่าไง
ผีเบ้าผีเบ้าหัวพลื้อหัว เจอกับด่านเป็นไงอะพี่บ่าว
พี่เสกพี่เสกเนี่ยเออเป็นไงงงเลยสิครับเจอแบบนี้เข้าไป
เขาบอกว่าแชร์กันให้ว่อนเลยนะเรื่องราวนี้เพราะมันแปลกประหลาดมาก
เพราะพี่แกดันไปชื่อกับตรงกับพี่เสกโลโซ

เออจริงพี่เสกโลโซเขาไม่ได้ชื่อเสกโลโซไง
ของจริงเลย ตำรวจเขาก็ถามสิเอ้าพี่เสกขับรถมาไหมแถวเนี้ย
นี่ก็ตอบเลยว่าใจสั่งมา
บอกว่าแล้วเจอคุณตำรวจอย่างนี้ทำไมยอมให้จับง่าย
เอ้าก็อะไรก็ยอมเธอโอ้เย่
แล้วยังไงอีก สุดท้ายฝากไปถึงแฟนคลับ
ว่า บอกว่าไม่ต้องห่วงฉัน

และสุดท้ายตำรวจถามว่าขับรถอะไรมา

จักรยานสีแดง
เอาไปดูคอมเมนต์แซวเพียบบอกเลย

พี่เสกโดนอีกแล้วบางคนบอก พี่เสกโดนอีกแล้ว อืมครับ
อย่าฝันจะได้หัวใจ

คือมาทุกเพลงมาทุกเพลงเอามาแซว
คุณผู้ชมนะที่ เป็นแฟนคลับ พี่เสกไม่ต้องตกอกตกใจนะโอ๊ยขำอะ
คุณน่ะดิฉันใจหายใจคว่ำหมดเลย
พี่เสกโลโซที่เป็นศิลปินร็อกเกอร์ชื่อดังเขาไม่ได้ไปทำผิดอะไรแล้วนะ

พี่เสกโลโซคนนี้ตามชื่อบัตรประชาชนเขาขับขี่มอเตอร์ไซค์ไปแล้วไม่ใส่หมวกกันน็อก

ก็ว่ากันไปนะคุณผู้ชม
มีเพลงอยากจะมอบให้กับพี่เสกท่านนี้ด้วย
จัดไปสักหนึ่งเพลงเพลงอะไรลองไปฟังดูครับ
ไม่ไปพันทิพย์ ไม่ไปพันทิพย์แน่นอน อย่าไปเลยนะขอวอนคราวก่อนก็เคยพูดคุย ว่าจะไม่ไปพันทิพย์ จะไม่ไปพันทิพย์แน่เลย ไม่อยากเจอคนที่เคย เคยหักอกกันเปิดร้าน อยู่ที่พัน
ต่อไปเฮียไม่มาแล้วแถวนี้
เฮียไม่ต้องมาหรอกเฮียไปพันทิพย์ไม่ได้ด้วย
เฮียไปซื้อหมวกกันน็อกก่อนนะคะเฮียค่ะ
ตกใจหมด แฟนก็ไม่ต้องห่วง คือแฟนเนี่ยไม่ได้ห่วงพี่แก
แต่ตอนนี้พี่เสกอยู่ในสาย พี่เสก พี่เสกโลโซตัวจริง
ผมไม่ได้พูดถึงพี่นะผมหมายถึงพี่เสกคนนี้
ที่เขาชื่อตามบัตรประชาชนว่าเสกโลโซ เออแต่ว่าพี่เสก
เขาชื่อเสกสรรสุขพิมายคนละคนกันนะใจหายใจคว่ำหมดคุณชนะ
ไปไปพันทิพย์กันเรา มีผม เดี๋ยวเดี๋ยว แหมจะโยกโยกหัว
เห็นข่าวพวกนี้แล้วทำให้เรานึกถึงตอนอายุสิบสี่ อืมอีกครั้ง